Yeah. ร้องเพลงนี้ที่ไทยรอบแรกเลยนะครับผม Let's go. โอเคครับ ขอเพลงไหนเอ่ย
달콤해 미치도록 눈부신 넌 내게 oh yeah. 가슴에 태양을 심어주네. Oh, 오늘은 너와 둘이서 함께해.

너는 유난히 내게 lonely.
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
빨간 태양 때문인지 몰라도.
붉어졌을 거야 아마도.

빨개지는 것을 나도 봤다고. 나 오늘 기분 좋게 취하네. 둘이 술은 입에 대지도 않았는데 슬며시 잡아봐도 되는 거지 no hand. 너 괜찮다면 한번 시도해봐도 돼 baby. Let me hold your hand. By my side. Yeah. 네 손을 잡아보면 don't be shy. 우리 서로 다가와.
เยี่ยมมาก
Just one chance. 지금 너랑 나 끝에 Don't be afraid. 오늘은 미소로 다가와. หนึ่งสองสาม
이 푸른 바다 위에 날 봐줘 baby.
เยี่ยมมาก
푸른 바람을 날 안아줘. 지금 나를 안아줘. 바람과 너와 나 둘이서. 잡아줄래, baby? 우리가 도착.
เยี่ยมมาก
줄게 baby. 나 하루하루.
만들게. 이제 나를 믿어볼래? 나를 믿어볼.

เยี่ยมมาก
Let me hold your hand. 날 안아줘. 지금 나를 안아줘. 시원한 바람과 너와 나 둘이서. Baby, 지금 날아가줘.
เยี่ยมมาก
좀 나를 안아줘.
너와 나 둘이서 เย้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับสุดยอดมาก เลยปรบ มือดังๆให้กับก็อตเซเว่น หน่อยแล้ว Thank you. Yeah. ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนะครับอ่าคุณแอนเนี่ย